มาดูความคืบหน้าคลิปที่เขาแชร์ในโลกออนไลน์นะคะ
เป็นคลิปเจอกันระหว่างทางนะคะ
ระหว่างคนที่จะเข้าซอยกับคนที่จะออกจากซอย
แต่ว่าซอยจุดนั้นมันแคบมากนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยก็คือการเกิดขึ้นที่
วัยรุ่นขับรถจะเลี้ยวขวาเข้าซอย
และมีคุณลุงคุณป้าเนี่ยจะขับออกจากซอยนะคะ

ดูคลิปและย้อนเล่าให้คุณผู้ชมดูไปพร้อม

ของรถคุณลุงนะคะจะออกจากซอยพอดี

แล้วก็มีการตะโกนถามกันก่อนนะถอยไม่เป็นเหรอ
คือวัยรุ่นเขาตะโกนถามมาก่อนถอยไม่เป็นเหรอ
คุณลุงก็ตอบกลับไปถอยเป็นทำไมแล้วถ้าไม่ถอยอะ
มันก็กลายเป็นมีเรื่องสิคะ ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ลงมาจากรถแบบนี้นะ
แล้วเขาก็มาพูดคุยกันแต่นี่ไม่ใช่การออกมาจากรถครั้งแรก
เพราะเดี๋ยวเขากลับเข้าไปแล้วไปเอาอะไรออกมามันเป็นอาวุธสิคะทีนี้
มีดยาวประมาณเนี่ย ฟุตนึงอะศอกนึงประมาณนี้นะคะ
แล้วหลังจากนั้นช่วงที่ก่อนจะมีการยอมถอยกันเนี่ย
วัยรุ่นคนนี้ ถมน้ำลายรวมถึงหมากฝรั่งใส่ รถของ คุณลุงคุณป้า ผ่านไป

เอาป้ายโฆษณามาเช็ดตรงน้ำลายที่เขาถมไปค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะเหตุการณ์นี้ถึงตำรวจแล้ว
มีคนผิดนะคะตำรวจชี้ว่ามีคนผิดแต่ว่าจะเป็นใครเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณลุงกันก่อนนะคะ
คือคุณลุงเนี่ยทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุย
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุคุณลุง สุชาติดุสิตงามมงคลอายุหกสิบเอ็ดปีสาม เลยอะ
คุณลุงที่อยู่บนรถเล่าเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
บอกว่าซอยที่เกิดเหตุมันค่อนข้างแคบ
ทำให้รถเลี้ยวเข้าออกได้ครั้งละ๑คันเท่านั้น
ปกติแล้วหากมีรถสวนกันแบบนี้ก็จะยอมถอย
เพื่อให้รถที่กำลังจะเข้าซอยไปก่อน
คือปกติแล้วคุณลุงบอกว่าปกติแล้ว
รถที่ออกจากซอยเนี่ยก็หมายถึงรถของคุณลุงนั่นแหละ
จริงแล้วนะเพราะว่าคุณลุงอยู่ในซอยนี้
คุณลุงอาจจะต้องถอยก่อนแต่รถเก๋งคันนี้

แล้วก็มาด่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย
อกจากนี้บ้วนน้ำลายใส่หน้ารถด้วย
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุนายนัทพัฒน์
หรือว่าคนขับรถอีกฝั่งหนึ่งวัยรุ่นเนี่ย

มีเพียงพ่อของนายนัทพัฒน์เท่านั้นที่มาขอโทษแทนนะคะ

คือผมจะถอยผมถอยให้อยู่แล้วนะฮะ
ใช่ไหมแต่อันนี้มันเรามันเอกใจมึงอะไรว่ามึงอยู่อยู่มึงทำอะไรมาเนี่ย
อยู่ปู๊ดเข้ามาแล้วก็เอาแต่หาเรื่องอะ

เพราะถ้าเผื่อผมมีลูกชายมาด้วยอย่างนี้แล้วตาย
เอาไปถามภรรยาของคุณลุงกันหน่อยนะคะ
คุณอำภัยดุสิตงามมงคลที่นั่งมาด้วยกัน
บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุกลัวนะทำอะไรไม่ถูกเลย
เนื่องจากที่ผ่านมาไม่เคยถูกข่มขู่อะไรแบบนี้

ไม่ได้รู้จักกับเจ้าของรถเก๋งคันนั้นเลย
แต่ทราบมาทีหลังว่าเอ้านี่คนหมู่บ้านเดียวกันนี่นะ

เขาหัวร้อนแบบนี้มันจะเป็นอันตรายกับตัวเขาเองนะ
ถ้าไปเจอพวกหนุ่มด้วยกันวัยรุ่นใจร้อนอย่างนี้ก็ฆ่ากันตายแล้ว
วัยรุ่นเสื้อเขียวที่ชื่อว่านายนัทพัฒน์
ภายหลังจากการสอบปากคำเสร็จเรียบร้อย
และทีมข่าวพยายามจะเข้าไปพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พยายามเดินตามหลังไปถามถามแบบนี้
แต่ว่านายนัทพัฒน์ไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางทีมข่าวนะคะ
พร้อมกำลังขึ้นรถกลับบ้าน
ซึ่งก่อนจะปิดประตูรถพูดหนึ่งประโยค

พูดแค่นี้เลยส่วนที่ถามไปทั้งหมดไม่ตอบนะคะ
ตำรวจว่ายังไงพันธุ์ตำรวจเอกศิรภพอนุสิริผู้กำกับการสภ.บางบัวทองบอกว่า
เบื้องต้นได้แจ้งข้อกล่าวหาในนัทพัฒน์สามข้อหานะคะ
ดูหมินซึ่งหน้าก็คือการพ่นน้ำลาย
สอง พกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
และข้อหาสุดท้ายคมเหงรังแก่ผู้อื่น
ส่วนบริเวณจุดทางที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่บอกว่าจะไปตรวจสอบอีกครั้งนะคะ
หากพบว่าถนนจุดเกิดเหตุที่ต้องเลี้ยวมาเนี่ย
มันเป็นจุดห้ามเลี้ยวหรือว่ามันมีเส้นทึบ
จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเป็นข้อหาจราจร
ดูเลยคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นเส้นสีเหลืองไหมคะตรงนั้นน่ะเห็นไหม
ตรงนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นเกาะสมมุติขึ้นมาค่ะ
เขาตีเส้นเอาไว้ห้ามห้ามผ่ามาทางนี้นะ
ความจริงรถที่มาแล้วจะเข้าซอยจะต้องไปยูเทิร์นนะคะ
แต่ว่ารถเก๋งของเสื้อเขียวเนี่ยวัยรุ่นเสื้อเขียวเนี่ย
คือเขาผ่าเข้ามาตรงนี้เลยอะ
ก็เลยโดนไปอีกหนึ่งข้อหาถูกไหม

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอดูขอดูอันนี้ชัดชัดก่อนอีกทีนึง